ก้อยกับตูนกันบ้างดีกว่าค่ะคู่นี้เขาก็มีกิจกรรมสุดชิลกันเหมือนกันนอกจากจะวิ่งไปด้วยกันแล้วเนี่ยเขาก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยกันเหมือนกันนะคะให้จิตใจเนี่ยสงบร่มเย็นนั่นเองนะจ๊ะ
ช่วงที่ทั้งคู่หาเวลาว่างจากงานในวงการบันเทิงได้ค่ะทั้งพี่ก้อยพี่ตูนพากันไปปฏิบัติธรรมที่วัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะคะ
แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้สนทนาธรรมกับหลวงตาเป็นเวลานานซึ่งในครั้งนี้ค่ะเธอก็พาว่าที่คู่ชีวิตอย่างพี่ตูนเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วย
ทั้งคู่ก็ได้ร่วมใส่บาทนั่งสมาธิเดินจงกลมนะคะแล้วก็ถือศีลแปดเป็นระยะเวลาสามวันค่ะ
้อยบอกว่าระหว่างที่อยู่ที่นี่ได้ข้อคิดแล้วก็ได้เข้าใจธรรมะถ่องแท้มากยิ่งขึ้น
รู้สึกมีพลังใจมีสติจะนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันในทางโลกต่อไป
เหมือนกับว่าเธอได้มาชาร์จพลังบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าภาพที่ทั้งก้อยแล้วก็พี่ตูนนำมาโพสต์เนี่ยสวยงามมากนะคุณ
บรรยากาศที่วัดก็ดูสงบร่มรื่นเย็นใจจริง
เป็นคู่รักที่ศีลเสมอกันจับมือช่วยกันคิดช่วยกันทำในสิ่งดีเพื่อประโยชน์ของสัง
คมแล้วก็เป็นคู่รักตัวอย่างที่มีแต่เรื่องราวดีมาตลอดเลยนะคะ
เชื่อว่าวันแต่งงานของทั้งคู่ต้องเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกและอบอุ่นอย่างแน่นอนนะคะ
คือเห็นทั้งคู่เวลาทำกิจกรรมอะไรดีร่วมกันดิฉันอยากจะพูดอย่างเดียวเลย
แสดงความยินดีด้วยนะคะคือมันดูเหมือนแบบว่าเขาใช้ชีวิตแต่งงานกันไปแล้วมันดูแบบลงตัวทุกอย่างคลิกกันไปหมดเลย
ใช่แล้วค่ะก็รอดูงานช้างงานแต่งทั้งคู่อีกทีหนึ่งนะคะ